มาดูเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นในช่วงแปดโมงเช้าเลย
ก็คือช่วงที่มีกิจกรรมหน้าเสาทงนะคะ
นักเรียน หกถึงเจ็ด คนเขานอนเกาะกลุ่มกัน
กลิ้งไปกลิ้งมากอดกันกรีดร้องโวยวาย
พอเข้าไปฟังใกล้พูดแต่เรื่องพญานาค
โอ้โหเหมือนอุปทานหมู่อย่างนั้นนะคะ

อย่างแรกคือปฐมพยาบาลก่อน

เดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
มันเป็นยังไงอยู่นี่ นี่ค่ะเขาประมาณประถมนะ

แล้วก็พูดถึงแต่เรื่องของพญานาคนะคะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำชโนธเนี่ยนะคะ
นักเรียนกลุ่มนี้เป็นนักเรียนชั้นประถมของโรงเรียน
บ้านบาแต้ในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะคะ

บางคนนอนบางคนก็นั่งกอดกัน

ก็คือปู่ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมา
ที่วัดป่าคำชโนธจังหวัดอุดรธานีตลอดเวลาเลย

รวมถึงทีมกู้ชีพของโรงพยาบาลพระยุพราชกระนวล

จากนั้นแต่ละคนอาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยนี่นะคะ

หนึ่งในเด็กนักเรียนที่มีอาการนะ
คนแรกเลยเข้ามาจากต่างโรงเรียน
แล้วก็มักจะพูดถึงเรื่องของพญานาค
และป่าคำชโนธอยู่เป็นประจำ
จากนั้นก็มีการแสดงท่าทางแปลกประหลาด

นักเรียนที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็พากันวิ่งไปรวมกลุ่มกัน
จนมีอาการแบบเดียวกัน

พอไปรวมหมู่กันปุ๊บเป็นเหมือนกัน

ทางโรงเรียนก็ประสานผู้ปกครองทีมแพทย์
มาคัดแยกนักเรียนออกจากกันก่อนนะคะ

แล้วก็มีลักษณะของอาการเครียด

ทางโรงเรียนนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีขอขมา
ตามความเชื่อของผู้ปกครองที่เขาอยากให้ทำนี้นะคะ
จนกระทั่งอาการของกลุ่มเด็กดังกล่าวดีขึ้น

มีอาการผิดปกติก็คือ ล้มลงแล้วก็ดิ้น
ดิ้นทุลนทุลายนะครับแล้วก็ลักษณะโวยวาย

นะครับเข้าไปดูแลเด็กนักเรียนกลุ่มนี้นะครับ
เมื่อเห็นเพื่อนเขาล้มลงไปแล้วก็มีเพื่อนเข้าไปอีก
ก็เป็นลักษณะลักษณะอุปทานหมู่
รู้สึกว่าอาการเด็กแรกคือหายใจ

ก็เลยให้พยาบาลเขาใช้เครื่องมือ
หลังจากที่พยาบาลได้ดูแลเบื้องต้นแล้ว

ไปถามความคิดเห็นจากนายแพทย์ในพื้นที่หน่อย
ก็คือนายแพทย์วสินจีราระรื่นศักดิ
เป็นแพทย์ของโรงพยาบาลพระยุพราชกรณวล

ใช้คำว่าอุปทานหมู่
เขาบอกว่าเป็นโรคติดต่อทางจิตชนิดหนึ่ง
ซึ่งเกิดกับบุคคลตั้งแต่๑คนขึ้นไป
โดยเกิดในกลุ่มที่มีความคิดความเชื่อ
หรือมีลักษณะแวดล้อมบางอย่างที่ร่วมกัน
โดยมีลักษณะพอเกิดขึ้นมาแล้ว

เขาจะหายใจเร็วหายใจแรง
ร่างกายชักเกรงตัวสั่น

ก็คัดแยกเด็กแต่ละคนออกจากกัน
เพื่อให้มีอากาศถ่ายเทหายใจได้สบาย

หลังจากนั้นก็ทำพิธีตามความเชื่อ
ความเชื่อนี่เป็นการรักษาทางจิตใจนะ
อาจจะได้คลายความเครียดลงนะคะ
นี่เป็นลักษณะของอุปทานหมู่ซึ่งเราเคยเจอลักษณะนี้มาหลายครั้งที่เป็นข่าวนะคะ